ติดตามเรื่องนี้คุณผู้ชมคะ สามสิบเอ็ด ตุลาคม วันตัดสินคดีน้องชมพู่
คำถามที่หลายคนยังสงสัยว่าใครฆ่าน้องชมพู่ ก่อนจะถึงวันนั้นนะคะคุณผู้ชม
เราก็จะไปตามติด ไปดูกันหน่อยว่าผู้ที่ต้องบอกว่ายังนี้วันนี้ยังเป็นผู้ถูกกล่าวหา
ก็คือลุงพล เมื่อวานนี้จริงๆเรานำเสนอไปแล้วเนาะเห็นลุงพลเนี่ยขึ้นไปอยู่ตรงศาลพระพรหมอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนไปขัดไปทำความสะอาดพระพรหมนะคะบอกฝัน่ ใช่ไหมบอกฝัน ใชเออฝันบอกว่ามีการเอ่อมาลงรัก ที่พระพรหม
แล้วเจ้าตัวก็เลยบอกว่าในฝันน่ะทำเองแต่ผมไปติดต่อติดต่อคนที่เป็นช่าง
อ้าวปรากฏว่าอยู่กรุงเทพหมดเลยตัดสินใจเอ้างั้นก็ทำเองเลยละกันตามฝันของตัวเอง
แล้วเขาบอกว่าการฝันเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องดีๆค่ะ พี่ติของเราค่ะ ยังอยู่ที่บ้านของลุงพลป้าแตนนะคะ
ที่วังปู่ปาริจิตค่ะ ลุงพลป้าแตนวันนี้ทำอะไรอยู่ที่อำเภอวานอนนิวาสที่สกลนคร
ยังทำงานที่ศาลพระพรหมพื้นที่ลานพญานาคอะไรค่ะอย่างที่บอกเมื่อวานเนี้ยไปทำความสะอาด
เอาน้ำยาเฟรกกระดาษทรายมาขัดองค์พระพรหมนะคะ แล้วลุงพลป้าแตนบอกว่านี่นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
เป็นวันพระใหญ่ช่วงเช้าจะไปทำบุญที่วัดในหมู่บ้าน จากนั้นสิบเอ็ดโมงเนี่ยก็จะมีชาวบ้านสามหมู่บ้านเลยนะ
มารำบูชาปู่ปาริจิตค่ะก็จะขอพรให้วันที่ไปฟังคำพิพากษาสามสิบเอ็ดตุลาคม
ได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ส่วน เรื่องกรณีที่ทนายความบอกว่าไม่พบ ดี เอ็น เอ ของตัวลุงพลเองในสำนวนคดีของน้องชมพู่
เรื่องนี้เอาจริงๆผมไม่รู้เหมือนกันหรอกนะตำรวจเอาหลักฐานอะไรมาออกหมายจับก็ยังสงสัยในการทำงานของตำรวจ
ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกอึดอัดใจอะไรที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ก็ปล่อยให้ทนายความเนี่ยดำเนินการไปค่ะ
ตั้งแต่ที่เราออกตามหาหลักฐานต่างๆจนวันที่ออกหมายลุงก็ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องเป็นลุง
เราก็ไม่รู้หรอกว่าเจ้าหน้าที่เขาสืบไปถึงขั้นไหนเราไม่รู้
เราก็สู้ตามกระบวนการยุติธรรมครับก็เป็นหน้าที่ของท่านทนายที่ต้องนำสืบ
ทีนี้พี่ติเราถามนะถามว่าลุงพลลุงพลยังฝันเนี่ยถึงน้องชมพู่ไหม
ลุงพลบอกว่าตอนเกิดเหตุแรกมีฝันนะลุงพลบอกแบบนี้แต่ตอนนี้ไม่เคยฝันเลย
เชื่อว่าดวงวิญญาณน้องชมพู่น่าจะไปอยู่ในพบภูมิที่ดีแล้วค่ะ
แน่นอนค่ะสามปีห้าเดือนเชื่อว่าหลายคนก็ยังต้องจำคดีนี้กันได้แหละ
จริงแล้วเนี่ยแฟนคลับลุงพลป้าแตนมีไม่น้อยเลยนะคะ
เมื่อวานนี้มีเรื่องป้าถอนใช่ไหมนอกจากป้าถอนมีป้าลองค่ะ
ก็เป็นคนที่เข้าออกบ้านลุงพลป้าแตนให้กำลังใจมาตลอด
วันนี้ความรักความห่วงหาอาทรยังเหมือนเดิมอยู่ไหม
ไปคุยกับคุณจำลองแดนกาสัยหรือป้าลองอีกครั้งนะคะ
ลองบอกว่าตั้งแต่เกิดคดีที่บ้านกกอกเนี่ย
ตัวป้ากับป้าถอนก็เป็นคนที่อยู่เป็นเพื่อนลุงพลกับป้าแตนตลอดนะ
เพราะเชื่อว่าเขาไม่ได้ผิดยอมรับว่าชีวิตก็เปลี่ยนไปพอสมควรนั่นแหละ
จากชาวนาชาวสวนที่ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานกลายเป็นว่าต้องตื่นเช้าเหมือนเดิมนะ
แต่ไม่ได้ทำงานไปบ้านลุงพล ไปรอต้อนรับแฟนคลับที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศ
แบบมืดฟ้ามัวดิน ตอนนั้นที่บ้านลุงพลก็มีคนเข้ามาผูกข้อไม้ข้อมือให้กำลังใจไม่ขาดสาย
ป้านี่ก็ไปตำส้มตำต้อนรับแขกให้เขา ถึงวันที่ลุงพลถูกออกหมายจับ
ป้าก็ยังอยู่ตรงนี้นะยืนอยู่ข้างลุงพลไม่ไปไหน
แต่ก็ยอมรับว่าแฟนคลับหายไปพอสมควรอะจนกระทั่งมีการย้ายพญานาคไปที่สกลนคร
กับลุงพลก็เริ่มเริ่มห่างกันป้าลุงพลป้าแตนก็อาจจะไม่ได้สนิทกันเหมือนเดิม
เพราะมันอยู่คนละจังหวัดอะเนาะวันนี้ชีวิตป้าลองก็กลับมาสู่วิถีเดิมแบบที่เคยเป็นแล้ว
ตื่นเช้าไปนาไปสวน แล้วก็ไม่ได้ติดต่อกับลุงพลและป้าแตนอีกเลยจนถึงทุกวันนี้
คือมีคนมาแบบทุกวัน เขามาทำอะไรบ้างครับ มาทุกวัน เขาก็มาถ่ายรูปมาเป็นกำลังใจให้ลุง
ส่วนมากนะเขาก็มาเพราะความสงสาร อืม บางคนก็มาอยากมาดูบ้านกกอกมั่ง

นี่เป็นลักษณะแบบไหนเขาจะมาดูแบบนั้นมันไม่เงียบตรงที่เพื่อนเอาพญานาคไปพ่นนะไปที่จบรอนะก็สบายอีกแบบนึงเราไม่ต้องไปเครียดแล้วเราก็ไม่ต้องตั้งหน้าตั้งตาเอ๊วันนี้เอฟทีจะมากี่กลุ่มเอฟทีจะมากี่คนเราไม่ต้องไปต้อนรับเขาตรงนั้น
ส่วนที่สารจะนัดอ่านคำพิพากษา๓๑ตุลาคมนี้นะคะป้าลองในฐานะชาวบ้านกกอกก็บอกป้าก็รอนะป้าก็เฝ้ารอเหมือนกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไงที่เคยเชื่อแต่แรกว่าลุงพลป้าแตนไม่ได้เป็นคนทำเอาจริงเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนความคิดป้ามันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเหมือนกันวันอ่านคำพิพากษาป้าลองจะไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารด้วยตั้งใจไปให้กำลังใจทั้งสองฝ
ถึงปมแตกหักกับลุงพลค่ะ ที่เจอกล่องดำก่อนหน้านี้เรา
ถามว่าเฮ้ยหมอปลากับลุงพลเนี่ย แตกหักกันตอนไหน
แตกหักกันตอนที่ลุงพลก็โดนออกหมายจับเหรอไม่ใช่ครับ
ผมกับเขาเนี่ยแตกหักกันตอนที่ตัวเขาเองนะฮะ
ระแวงว่าผมทำของใส่
แล้วเขามีการไปเจอกองดำเขาก็ระแวงอีก
และช่วงนั้นที่เจอกล่องดำก่อนหน้านี้
เรามีการไปติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อความปลอดภัยกับครอบครัวเขา
เขาก็ระวังอีกเขาก็ระแวงอีก
นี่แหละครับมันเป็นที่มาว่าเฮ้ย ก็เมื่อคุณคิดว่า
ตัวคุณน่ะ เป็นผู้บริสุทธิ์ คุณจะกลัวอะไรล่ะ
ส่วนไอ้ประเด็นที่มีการสาบานเนี่ย มันส่งผลกับชีวิตเขาไหม
ถ้ามุมมองผมนะ มันไม่ส่งผลนะครับ
แต่สิ่งที่มันส่งผลคือ การกระทำของเขาต่างหาก